มาดูที่คุณสืบสกุลบอกไว้ตั้งแต่ปลายเบรกที่แล้ว
เรื่องเกี่ยวกับขโมยชิงทรัพย์ไปชิงทรัพย์ของแม่ค้าขายลอตเตอรี่
สิ่งที่เอาไปเนี่ยคุณผู้ชมก็คือลอตเตอรี่
ทีนี้ก็ไม่มีเครื่องมือในการทำมาหากินค่ะ
โดยคนร้ายรายนี้ขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็มากระชากแผงลอตเตอรี่ไปประมาณสี่ร้อยคู่
คิดเป็นเงินคูณแปดสิบไปก็ สามหมื่นสองพัน บาท

หนึ่งกุมภาพันธ์ คุณ หนึ่งกุมภาพันธ์นี้จะออกแล้วตอนนี้พ่อค้าแม่ค้า
เขาก็เร่งขายลอตเตอรี่ในแผงของเขาเอง
ใช่ค่ะโดยนางรัชนีกรน่วมไม้พุ่มอายุ สี่สิบห้า ปี
แม่ค้าขายลอตเตอรี่ผู้เสียหายที่ถูกคนร้าย
วิ่งราวลอตเตอรี่ก็นำผู้สื่อข่าวไปดูจุดที่เกิดเหตุค่ะ
บริเวณริมถนนสายบางปลาหมู่ที่
ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองสมุทรสาคร
อยู่ห่างจากหน้าบริษัทย่งไทยจำกัด
แล้วก็ทางเข้าหมู่บ้านเลขที่ห้าประมาณห้าร้อยเมตร
นางรัชนีกรก็เล่าให้ฟังค่ะช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบหก มกราคม

ก็มองไปเอ๊ะมีชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มาจอดฝั่งตรงข้าม

ใช่เห็นแล้วแล้วก็เอ๊ะเขามองมาที่ฉันนี่
หลังจากนั้นเขามองอยู่พักนึงนะก็ขับขี่จักรยานยนต์ออกไป

ใช่ก็คิดว่าปกติเหมือนจะมาซื้อแต่ก็ไม่ได้เข้ามาซื้อ
หลังจากนั้นประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ค่ะ
ชายคนนั้นต้องบอกว่าตัวแม่ค้าขี่จักรยานยนต์กลับบ้านก่อน
กลับออกมาประมาณสักห้าร้อยเมตร
ก็มีคนขี่รถจักรยานยนต์ตามมาประกบข้างขวานะ
กระชากแผงขายลอตเตอรี่ที่วางอยู่หน้ารถแบบนี้
นี่เธอเอาแผงวางไว้แบบนี้อันนี้เป็นจำลองเหตุการณ์นะนะ
ใช่ค่ะพอกระชากไปแล้วก็หลบหนีไปเลย

แล้วคนร้ายก็สวมหมวกกันน็อกปิดบังเต็มใบหน้านะคะ
ก็เป็นรถคันเดียวกันกับตอนที่มาจอดดูตอนแรก

ทีนี้ลอตเตอรี่ที่ถูกคนร้ายชิงไป

อย่างที่บอกไงคูณแปดสิบบาทไปก็ สามหมื่นสองพัน บาท

หมวดเล่มที่ถูกชิงไปมีทั้งหมดสี่หมวด

งวดหนึ่งกุมภาพันธ์ปีนี้

แล้วก็คนร้ายนำไปขึ้นเงินหรือว่าเอาไปขายต่อ
ใครก็ตามที่เป็นผู้รับขึ้นเงิน

ไปแจ้งความได้ที่ตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาคร

ตำรวจภูทรเมืองสมุทรสาครเอาไว้แล้วด้วย

เนี่ยเพิ่งออกจากงานมาเมื่อตอนปลายปี ห้าเก้า นี้เอง
เพราะว่าร่างกายเธอไม่ค่อยแข็งแรง

ถูกคนร้ายชิงลอตเตอรี่ไปแบบยกแผงเลย
คือพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยน่าเห็นใจนะ
กว่าจะได้โคต้ามาแต่ละใบแต่ละชุด

แต่ถูกฉกไปแบบนี้นะ

นะครับก็รอเจ้าหน้าที่ตำรวจในการติดตามตัวคนร้ายต่อไป

เขารู้หมวดนะรู้หมวดรู้เลขนะครับ